ไปดูความน่ารักของคู่นี้กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
เป็นไรอะ

นี่แหละค่ะ เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างเจ้าตูบสีขาวตัวหนึ่งนะคะ
ซื่อสัตว์จงรักพักดีต่อเจ้าของค่ะ
เจ้าของเนี่ยผู้ชายเสื้อสีเหลืองนอนเมานะคะ

มีชีวิตค่ะมีชีวิตแต่ว่าไม่ได้สตินะคะ
ก็นอนแผ่เลยอยู่บริเวณข้างถนนนะคะ
เจ้าตูบสีขาวตรงนี้ตัวนี้ก็นั่งเฝ้าไม่ยอมไปไหน
แต่เมื่อชายคนนี้เดินเข้าไปใกล้ๆถามถ่ายว่าเป็นอะไรค่ะ
ตูบก็กลับห่วงเจ้าของแล้วก็เห่าตลอดเวลาเลย
ก่อนที่สุดท้ายเจ้าของที่นอนเมาอยู่จะตั้งสติได้

เริ่มขยับ เดี๋ยวอันนั้นลุกนั่นลุกขึ้นมานั่งเหรอ
ลุกแล้วค่ะนี่ลุก แล้วก็บอกว่าเมา นี่ไง
ยกมือไหว้ด้วยยกมือไหว้ เมื่อกี้ได้ยินเสียงในห้อง control เมาส์กันบอกว่า เออนะคะ
แต่เขาถอดรองเท้าเรียบร้อยมากเลยนะมีมารยาทก่อนนอน

แต่น้องหมาน่ารักนะดูแลนาย กลัวคนมาทำ
แล้วก็ แอบได้ยินคนถ่ายคลิปบอกไงจะมาช่วยแล้วหมายังหวงอีก ของ

ดีมากแบบดีดีแล้วก็แสดงถึงความรักระหว่างนี่แหละสัตว์กับ มนุษย์ นะคะ มนุษย์ใช่ไหม
สุดท้ายไม่เหลือใครก็เหลือกันและกันนี่แหละค่ะ

คลิปนี้ถูกถ่ายโดยกู้ภัยคนนึงนะคะ ระบุข้อความไว้ว่า นี่เลยที่มาของคำว่า
มีหมาเป็นเพื่อนดีกว่ามีเพื่อนจุดจุดจุดเติมเอาเอง
ล่าสุดก็ผู้ชมคลิปนี้กว่า หกหมื่น ครั้งแล้ว
หลายๆคนที่ชมคลิปก็ชื่นชมในความรักของเจ้าตูบจำนวนมากที่ซื่อสัตย์ต่อเจ้าของไม่ทอดทิ้งไปไหนนะคะ
ค่ะ คุณผู้ชมก็บอกเนี่ย สุนัขยังซื่อสัตย์จงรักภักดีดีกว่าคนบางคนอีกนะ

มีคนแซวน้องเฟื่องมาด้วยนะสุนัขกับหมาแล้วก็หัวเราะ

หันมาหาพวกค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะแบบเอ่อพูดเรื่องการแชร์เรื่องราว เอออด้วย
อ๋อเปล่าลืมตัวว่าพูดผิดนะคะ
ค่ะ น่ารักดีนะคะ ใช่